และปิดท้ายนะครับข่าวกีฬาเช้าในช่วงนี้ด้วยบรรยากาศการเข้ารายงานตัว
เพื่อรับราชการตำรวจของศรีสะเกษครับ แชมป์โลกคนดังครับ
ก็ได้รับราชการตำรวจสมใจนะครับหลังจากที่มีการติดยศอย่างเป็นทางการนะครับ
แล้วนี่ก็เป็นจังหวะครับที่ หลังจากเคารพทงชาติเสร็จสิ้นนะครับ
พันตรวจเอกพินโยสุธิศาลผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอุทุมพรพิสัย
ก็สั่งให้เจ้าแหลมออกมาหน้าเสาทงครับเพื่อตรวจความเรียบร้อยของเครื่องแต่งกาย
ปรากฏว่าเจ้าแหลมศรีสะเกดครับสวมถุงเท้าสีขาวซึ่งผิดระเบียบครับ
จากว่าถุงเท้าของราชการนะครับตำรวจต้องเป็นสีดำ
ก็โดนสั่งวิดพื้นไปสิบครั้งเป็นการลงโทษครับ
นี่เป็นกระแสที่แชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียนะครับ
ผิดจริงก็ต้องโดนลงโทษจริงครับ
โดยสิบตำรวจตรีวิศักดิ์สินวังเอกนะครับ

ดำรงตำแหน่ง ผู้บังคับหมู่ธุรการงานสอบสวน
ซึ่งเจ้าแหลมบอกว่าตำรวจเป็นอาชีพที่ฝันตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ
เมื่อได้ทำงานที่บ้านเกิดก็ดีใจมากด้วย
แล้วก็จะทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนให้ดีที่สุ
พร้อมกับขอบคุณพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่สนับสนุนให้รับโอกาสนะครับในการเข้ารับราชการเพื่อตอบแทนแผ่นดินเกิดครับ